การส่งเสริมให้เป็นประเทศที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ระดับโลก
ซึ่งก็มีภาพยนตร์หลายเรื่องครับที่มาถ่ายทำในไทย
แต่ว่าอีกประเทศหนึ่งครับที่ตอนนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก
ในเรื่องนี้ก็คือแคนาดา
จากข้อได้เปรียบตรงที่อยู่ใกล้กับฮอลลีวูด
มีภูมิประเทศที่หลากหลาย
รองรับเนื้อหาของภาพยนตร์ได้เกือบทั้งหมด

มีบุคลากรที่มีคุณภาพแล้วก็มีประสบการณ์
ซึ่งก็สามารถทำเงินได้กว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทต่อปีครับ
เหล่าดาราตบเท้าเดินพรมแดงงานเทศกาลภาพยนตร์โตรอนโตของแคนาดา
ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สี่สิบ แล้ว
ท่ามกลางกระแสงานประกาศผลรางวัลออสการ์ที่กำลังใกล้เข้ามา

ซึ่งเป็นเมืองที่โด่งดังในแวดวงฮอลลีวูด
ซึ่งก็คือเมืองแวนคูเวอร์ในรัฐบริติชโคลัมเบีย
ซึ่งเป็นฉากให้กับภาพยนตร์มาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง

คริสแฮดดอกผู้ผลิตรายการโทรทัศน์
กำลังอยู่ระหว่างการถ่ายทำละครทีวีเรื่องใหม่
เขาบอกว่าความเป็นมืออาชีพของทีมงานในพื้นที่นี้
คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จของเมืองแวนคูเวอร์
โดยบอกว่าอย่างกรณีของการถ่ายทำละครที่มีหลายภาค
การที่ต้องมาเริ่มต้นฝึกฝนทีมงานใหม่อยู่ตลอดทุกครั้ง

สิ่งที่ต้องทำคือหาบุคลากรทั้งนักแสดงดีไซเนอร์และผู้กำกับ
ก้าวเดินไปพร้อมกันพัฒนาไปด้วยกัน
แสดงให้เห็นว่าปัจจุบันนี้อุตสาหกรรมภาพยนตร์แคนาดา
เฉพาะในรัฐบริติชโคลัมเบียมีการจ้างงานประมาณ สองหมื่นห้าพัน คน Deadpool. Rated R in theaters and IMAX Friday.
ลินซี่พิวคีช่างแต่งหน้ามือทองของกองถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง
เมื่อปีที่แล้วมีการถ่ายทำหนังไป สาม เรื่อง
ละครทีวีสองสามเรื่อง ทั้งในเมืองแวนคูเวอร์และบริเวณแถวๆนี้
เมื่อปีที่แล้วก็ไปถ่ายที่เมืองเวอร์นอน บรรยากาศแบบฤดูหนาว
เรามีสถานที่แบบนั้นซึ่งอยู่ไม่ไกลเลย
ฉากเมืองสวยตึกรามบ้านช่องในเมืองแวนคูเวอร์
ถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ใหญ่หลายเรื่อง
ก็เพิ่งเซ็นสัญญากับสตูดิโอในเมืองแวนคูเวอร์
และเพิ่งเริ่มการถ่ายทำเมื่อไม่กี่เดือนก่อน
ในสัญญาระบุว่าจะมีการว่าจ้างทีมงานท้องถิ่น
ชอน วิลเลียมสัน โปรดิวเซอร์อิสระผู้ผลิตรายการทีวี
และภาพยนตร์แถวหน้าของแคนาดากล่าวว่า
แวนคูเวอร์มีหลายปัจจัยดึงดูดเหล่าผู้ผลิตหนังค่ายต่าง
ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเก่งสภาพอากาศที่เอื้ออำนวย
บินไปมาใช้เวลาแค่ สอง ชั่วโมง
หากมีธุระด่วนก็บินมาได้วันนั้นเลย
ที่สำคัญคือความได้เปรียบด้านภูมิประเทศ
ที่มีความหลากหลาย มีทั้งภูเขา มีทะเลทราย
มีป่าทึบและยังมีเมืองสวยด้วย
เวลามีค่ายใหญ่มาถ่ายทำหนังที่แวนคูเวอร์
จะทำให้เกิดการจ้างงานขนาดใหญ่

ทำให้มีเงินสะพัดเข้าแวนคูเวอร์
ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
คาดว่าปีหน้าตัวเลขจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล

อุตสาหกรรมภาพยนตร์แวนคูเวอร์
เป็นความท้าทายต่ออุตสาหกรรมหนังท้องถิ่น
และการพัฒนาเมืองควบคู่กันไป
To attract somebody like Spielberg, it's nice because he can afford to shoot his movies anywhere. วิลเลียมสันกล่าวว่าดูอย่าง
ตีเว่นสปิลเบิร์กพ่อมดแห่งฮอลลีวูด
เพิ่งตัดสินใจเลือกเมืองแวนคูเวอร์
เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขา
ทั้งที่สปิลเบิร์กมีงบมหาศาล
สามารถไปถ่ายทำที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้
แต่ทำไมเขาถึงเลือกเมืองแวนคูเวอร์
ก็เพราะว่าที่นี่มีพร้อมทุกอย่าง
ปัจจุบันแวนคูเวอร์กำลังอยู่ในความสนใจของผู้คน
แวดวงฮอลลีวูดเป็นอย่างมาก
ความท้าทายจากนี้คือทำอย่างไร
จะสามารถดึงดูดโปรดักชั่นใหญ่ได้อีกในระยะยาว